แล้วก็มาถึงวินาทีสำคัญนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับว่าครอบครัวของลุงจอร์จจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจได้มากน้อยเท่าไหร่
หรือเป็นไปได้วันนี้เขาจะคว้าเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่นะครับ
ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ รับทุนต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
อยากจะบอกว่าผมปลื้มใจมากนะที่ลุงจอร์ดได้เจอกรยานมิตร
ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอด้วยเนาะท่านผอที่สมาคมใช่ไหมฮะ
นั่นก็เป็นท่านก็ให้โอกาสอยู่ตลอดเวลา
ว่าที่ตอบคำถามกันไปแล้วจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ขอเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างก่อนได้ไหมครับ

อ่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ
คือ การกระทำผิดกฎจราจรในตัวเลือกใดต่อไปนี้
ที่ผู้ขับขี่จักรยานยนต์จะต้องเสียค่าปรับมากที่สุด

จอร์ดเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถูกครับ

ฝ่าฝืนสัญญาณมือนะครับคือการกระทำผิดกฎจราจรที่ผู้ขับขี่จักรยานยนต์
จะต้องเสียค่าปรับมากที่สุด ในตัวเลือกทั้งหมดนะฮะ
ซึ่งมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท
จอร์จทำได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกถูกต้องนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพันบาท
ทำได้แล้วหนึ่งข้อ ห้าพันบาท เพราะฉะนั้นเปิดมาสวยงามมาก
ไม่มีผิด เหลืออีกสามข้อด้วยกันนะฮะ
ข้อผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป

เขาก็อยากฟังเรื่องของเขาเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
มาเลือกตลาดฝั่งโขงนะครับคุณผู้ชม

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ป้ายตลาดสดน่าซื้อมอบโดยกระทรวงสาธารณสุขที่ติดอยู่กลางตลาด
มอบไว้ในปีพศใด

โบ้ตอบตัวเลือกที่สี่พศสอง

ถูก
ลุ้นให้

ถูกครับ
คือตลาดสดน่าซื้อหมายถึงตลาดประเภทที่หนึ่ง
ที่มีโครงสร้างมั่นคงแข็งแรงสะอาด

มีการพัฒนาจนผ่านเกณฑ์ครบสามด้าน
คือด้านสุขาพิบาลสิ่งแวดล้อม
ด้านความปลอดภัยอาหาร
และด้านการคุ้มครองผู้บริโภค
รางวัลนี้นะฮะจากกระทรวงสาธารณสุข
สรุปว่าถูกไปแล้วสองข้อนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของลุงจอร์ดนะครับ

เหลืออีกสองข้อครึ่งทางหลัง
จะสามารถคว้าเงินแสนและเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่
ข้อต่อไปผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

ครอบครัวที่มาร่วมต่อชีวิตในภาพนี้

ครอบครัวลำดวนจังหวัดสุพรรณบุรี

ลุ้นให้ถูกไว้ก่อนนะครับ

ครอบครัวที่เห็นในภาพนะครับ
คือครอบครัวของเด่นดวงจากจังหวัดจันทบุรี
ออกอากาศเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ
ข้อสุดท้ายนี้นะครับ
เรามาลุ้นเงินแสนไปพร้อมกันครับคุณผู้ชมว่า
จะสามารถได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่
ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ครับ
เรื่องกล้วยหอมจอมสนครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หมวกที่หนูเจ้าเล่ใส่เป็นประจำมีสีอะไร

ฟุ๊กเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

หนูในหมวกหรือหนูเจ้าเล่ห์นะครับชอบร้องเพลงฉันเป็นหนูฉันเป็นหนู

มันได้ปล่อยคลายลงมั่งแล้วไอ้ตรงที่มันแน่นอยู่มันให้มันคลายออกไปมั่ง
พ่อครับเคยมีทุกข์มาแต่ขอให้ทิ้งทุกข์ไปที่รายการเรากลับไปนับหนึ่งใหม่ตั้งต้นใหม่
นะครับพ่อก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้ชีวิตและรวมทั้งตัวอย่างของพ่อจริงในวันนี้ที่เราได้รับ
จ๋าวันนี้เงินหนึ่งหมื่นบาทพ่อตั้งใจว่าจะไปต่อลมหายใจตรงไหนก่อน
คือหลักก็จะเก็บไว้ให้เขา
เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าน้องก็ยังไม่แข็งแรง
หนึ่งหมื่นบาทนี้ใช้ได้นานไหม?
นานครับ มีค่ามาก
จะใช้มันให้ดีที่สุดให้มันมีประโยชน์ที่สุด

คุณพ่อและขอบคุณน้องอาโอด้วยนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิต
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

ส่วนหนึ่งเงินหนึ่งหมื่นนี่ผมจะเอาไปต่อทะเบียนรถ
แล้วก็คือที่เหลือผมก็จะเอาเก็บไว้

ขอขอบคุณทางรายการ